มาเริ่มดูที่เรื่องของเหตุอาทยากรรมกันก่อน
คุณผู้ชมครับตำรวจกองปราบรามเขาเอาผู้ต้องหามาสอบสวน
เป็นนายจ้างครับไปฆ่าลูกจ้างสาววัยสิบหกปี
แล้วก็นำศพไปฝังดินที่จังหวัดเพชรชบุรี
สุดท้ายรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ซัดทอดว่ามีคนไปเกี่ยวข้องอีกประมาณสามคนด้วยครับ
ผลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์นะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พร้อมด้วยนางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงศกุล

นางสาวกฤษดาสุวรรณพิทักษ์หรือว่าโมนาครับ
คนนี้เขาเป็นนายจ้างนะฮะแล้วก็เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายนางสาวจริยาศรีศักดิ์หรือว่าน้ำอายุ สิบหก ปี แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
โดยที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามจับตัวได้เมื่อวานนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
คดีนี้ครับนางจันจิราศรีศักดิ์เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองเพชรชบุรี
และเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับนางปวีนาหงษกุลเพื่อให้ช่วยตามหาลูกสาวที่หายไปอย่างปริศนา
หายไปนานกว่า ห้า ปีนะครับหลังจากที่เข้ามาทำงานกับนายจ้างในกรุงเทพมหานคร
จนต่อมาจึงทราบว่าลูกสาวถูกซ้อมอย่างทามรุนจนเสียชีวิตแล้วก็มีการนำศพไปฝังอำพรางคดีที่จังหวัดเพชรชบุรี
จันทิราบอกว่าแม้ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จะยังไม่ยืนยันออกมา
แต่ว่าสามารถจดจำรายละเอียดของลูกสาวได้
ขณะเดียวกันพยานก็เล่าให้ฟังนะครับว่าผู้ต้องหาเป็นคนอารมณ์รุนแรง
เมื่อไม่พอใจก็มักจะทำร้ายร่างกายจนมีรอยช้ำไปทั้งตัว
รวมถึงทำร้ายจนกรามหักซี่โครงหักแล้วก็ล่ามโซ่ไว้จนเสียชีวิต
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับไปฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะครับ
พยานทั้งหลายเขารับคือสารภาพหมดแล้วว่าเป็นน้ำจริงค่ะคือสารภาพแล้วว่าเด็กคนนี้คือน้ำจริงค่ะแต่แม่มั่นใจว่าพอเห็นซี่ฟันเส้นผมแม่ก็จำได้เพราะลูกอะโหแม่กับลูกเนี่ยถึงเป็นซากไงก็ต้องจำได้
คุณแม่เท่าถุงธุลีค่ะ แรกเริ่มเนี่ยน้องเข้าไปทำงานได้ยังไง อ๋อ
มีการติดต่อมาจากเพื่อนนะคะติดต่อมาจากเพื่อนเขาเป็นช่างเสริมสวย

กิจมันตกนะคะพี่กับลูกก็ยินดีว่าไปนะคะแม่หนูไปได้
ขณะที่พลตำรวจโทษธิติราชระบุนะครับว่า

ก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

ช่วยกันซ่อนเร้นอำพลางศพอีกสามคน
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แต่เบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายครับ